เผยแพร่เอาไว้นะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่าแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรอ
มันเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
รับอุปการะเด็กจากแม่ที่ท้องไม่พร้อมเขาโพสต์ภาพเด็กเด็กเอาไว้อะค่ะ
หลายคนนะคะมีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายแล้วเขาจะบอกหมดเลยว่า
อายุสี่เดือนเพศชายอยู่หัวหินสนใจแล้วก็มีคนรับจองแล้ว
คือเหมือนซื้อขายเด็ก ผ่านเพจเฟซบุ๊กนี้สำหรับใครที่ท้องไม่พร้อม
ไม่พร้อมจะเลี้ยงลูกก็มาฝากขายผ่านเพจอะ
คือไม่ใช่หาคนเลี้ยงทั่วไปไม่ใช่หาบ้านหาพ่อแม่ให้เด็ก
แต่นี่คือขายเด็กใช่เป็นลักษณะของการซื้อขาย
เพราะใช้คำว่าโอนแล้ว จองแล้วอีกสองเดือนมารับอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเป็นการประกาศหาพ่อแม่มาอุปการะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง
แล้วมันจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายที่ซับซ้อน
มันต้องตรวจสอบเรื่องของพ่อแม่ที่จะมารับอุปการะเด็กค่ะ
ยกกันยกให้กันซื้อขายกันไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองโทรศัพท์ไปติดต่อ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่โพสต์เอาไว้ในเพจนี้นะคะ
ได้รับคำตอบว่า เป็นญาติของเด็ก
แม่ของเด็กเนี่ยบกพร่องทางร่างกาย
ดูเด็กไม่ได้ก็เลยอยากจะให้มีคนมาอุปการะเลี้ยงดู
แต่มีการโพสต์เบอร์โทรศัพท์ไปโพสต์อะไรเอาไว้แบบนี้
แล้วมันมีคำว่าโอนมีคำว่าจองไงโอนจองเคสนี้แล้วหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ผมเป็นอาครับเขาบอกว่าขอเบอร์ไปผมก็เลยให้เบอร์ไปเขาบอกว่าแต่ถ้ามีคน รับอุปการะที่ว่า ปลอดภัยแล้ว
ก็ เลี้ยงเด็กดูแลเด็กดีจริงๆเขาจะโทรบอกแต่ผมไม่คาดคิดว่าเขาจะเอาเบอร์ผมไปลงโพสต์อย่างนั้น คือก็ยังง
เลยครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเอาเด็กไปไปหาคนอุปการะ

อาคือแค่ว่าดำเนินการร่วมกันเนี่ยคือว่าแม่เด็กเขาเป็นใบ้เป็น

อาทิตย์หน้านี่คือเริ่มทำใบรับรองบุตรแล้วคือเด็กก็ยังอยู่กับเราแล้ววันอาทิตย์ก็
จะรับไปนอนสองสามคืนแล้วก็จะเอามาส่งแบบนี้ตลอด อ๋อก็คือมีนายตำรวจเนี่ย
มาอุปการะเลี้ยงเด็กแต่ว่าเราก็ยังไปมาหาสู่กับ
ครอบครัวด้วยอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ไม่ได้มีเอ่อตามที่เพจเอ่อแชร์เนี่ยไม่ได้มี ครับ
คือคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่เราติดต่อไปเนี่ยเป็นอาของเด็ก
ใช่แล้วก็เอาภาพเด็กไปโพสต์
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็หาผู้ที่จะดูแลหลานเขาจริงนั่นแหละ

แต่เพจนี้ที่มีการติดต่อกันเขาก็คิดว่าจะเป็นเพจที่
จะเป็นสื่อกลางในการหาคนที่สงสารอยากรับเด็กไปเลี้ยง
แต่กลายเป็นมาโพสต์แบบนี้แล้วโพสต์เบอร์โทรศัพท์เขาด้วย
ใช่ไงเขาก็บอกว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาเหมือนกับลักษณะไปซื้อขายเด็กกันอย่างนี้

ถูกเนี่ยมันมีข้อความลักษณะแบบนี้
โอนจองเคสไว้ทักมานะคะอะไรแบบนี้

เขาจะมีหน่วยงานที่จะดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ
พอเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
โศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือพมบอกว่า
กรณีนี้มันเข้าข่ายผิดพรบคุ้มครองเด็กนะครับ

ระบุทั้งเพศอายุไปเผยแพร่ลักษณะ
ยกให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่เครือญาติ
ส่วนการซื้อขายเด็กจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
และเข้าข่ายผิดกฎหมายค้ามนุษย์หรือไม่

ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
แม่เด็กมีตัวตนนะคะณตอนนี้ทราบ
ว่าแม่เด็กมีตัวตนนะคะเพราะฉะนั้นแม่เด็กก็จะต้องมาดำเนินการ

อาจจะต้องเซ็นชื่อยินยอมยกให้

มีการนำเด็กมาโฆษณาทางสื่อมวลชน

หรือยกเด็กให้กับบุคคลอื่น
ที่ไม่ใช่ญาตินะคะนี่ก็จะมี

ต้องเป็นญาติเป็นครอบครัวด้วยนะครับ
งั้นก็เข้าข่ายค้ามนุษย์นะ

พันธุ์ตำรวจเอกมานะกลีบสัตบุตร

บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลัง

ที่มีการโพสต์คล้ายกับว่าเป็นการ

โลกออนไลน์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
กำลังเร่งสืบสวนเรื่องนี้แล้ว

ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าพอเป็นข่าว

ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก

ที่ส่งผลกระทบกับสังคมอย่างร้ายแรง

กำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็ติดตามอยู่นะฮะ

เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้เพิ่มนะคะ